คุณคิดว่าคุณทักษิณกลับมาเมืองไทย

เป็นสิทธิของพลเมืองคนหนึ่ง
ซึ่งไม่ใช่รวมแค่คุณทักษิณคนเดียว
แต่รวมถึงประชาชนทุกคนในการที่จะเข้าต่อสู้

ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเท่าที่ผมตามคดีมา

คู่ขัดแย้งมาเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการนั้น
อันนี้ผมก็คิดว่าไม่ยุติธรรมกับคุณทักษิณ

กระบวนทางกฎหมายอย่างเป็นกลาง

เป็นสมมติฐานนี้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยเนี่ย
ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะทำให้
เกิดความขัดแย้งหรือเกิดปัญหาทางการเมือง

แต่ถ้าเกิดคุณเอาคนที่ไม่เป็นกลาง

มาเป็นคนเอาเขาเข้าสู่กระบวนการ

แน่นอนเมื่อมันมีความอายุติธรรม
เกิดขึ้นมันก็ต้องมีคนที่บอกว่า

การที่จะบริหารให้ประเทศไทย
ก้าวผ่านความขัดแย้งทางการเมืองได้

การที่จะมีคดีความก็คือตามบรรทัศน์เดิม

ผมก็คิดว่ามันก็มันก็คือ

บางทีประเทศไทยไปเริ่มที่สมานฉันท์ก่อนแต่

ยังไม่มีวัฒนธรรมรับผิดรับชอบเกิดขึ้น
ยังไม่มีการสอบหาข้อเท็จจริงว่าเกิดขึ้นได้อะไร
มันยุติธรรมสำหรับคนทำแต่สำหรับคนที่โดนกระทำ

แล้วประเทศไทยก็จะได้ก้าวข้ามความขัดแย้งตลอด สิบเจ็ด ปีนี้สักที
เราจะได้มีเวลาไปเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่
และพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่เราถวิลหากัน บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผล
จากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ